คุณผู้ชมคะมาติดตามดราม่ากันต่อกับพี่นวัด

รอบนี้เขาบอกว่ามีปัญหากับวิกหมอชิดวิกที่อยู่กันมาอย่างยืนยงยาวนาน
วันก่อนมารายการนี่อะไรนะตลอดข่าวก็พิธีกรถามอยู่ว่าทะเลาะกับใครช่วงนี้
มีสายลึกลับโทรมาต่อว่านะคะพี่นวัดงานนี้เจ้าตัวยืนยันว่ามันจบกันตั้งแต่ที่ห้องประชุมแล้ว
แจ้งชัดว่าไม่ได้ทะเลาะกับตัวช่องนะแต่มีปัญหากับตัวบุคคลคือผู้บริหารใหม่มากกว่าค่ะ
ก็รู้สึกว่าเต็มที่กับชีวิตที่ทำแล้วก็ต้องบอกอีกนิดนึงว่าไม่ได้มีปัญหากับช่อง
เพราะเราทำงานมาถึงแปดปีแล้วถ้ามีปัญหากับช่องหรือถ้าเกิดนโยบายไม่ตรงกับช่องเนี่ย
มันก็คงจะทนได้แค่ปีสองปีนะครับแล้วก็เรามีปัญหากับบุคคลจริง
ท่านเรียกไปตำหนิในขณะที่เราก็เข้าไปเต็มห้องประชุมหมดแล้วก็ตำหนิเราเราก็รู้สึกแย่
ผมเป็นคนชัดเจนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรผมเน้นความยุติธรรมผมว่าอันนี้ถ้าถ้าผมรู้สึกนะอันนี้เป็นจุดชนวนแรก
ใช่วิกน้อยสีที่เคยจากมาหรือเปล่า
หรือจะเป็นวิกอโศกที่มีคนเห็นแวะไปตึกบ่อย
ไปฟังเจ้าตัวเฉลยกันเลยค่ะ

ก็ มีที่ไปเป็นปกติอยู่แล้วครับ
แล้วก็เดี๋ยวก็อีกสักประมาณสักหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์นะคะ

นะครับแล้วก็มั่นใจว่าสถานีที่ไปก็เป็นสถานีที่โอเค

กับฝั่งช่องเจ็ดแล้วก็จะย้ายกลับไปช่องสามหรือเปล่า

เขาบอกว่ากลับไปช่องสามมันได้เหรอ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าหลายปีที่ผ่านมาที่ย้อนไปเนี่ย
แล้วก็เลิกทำไปแล้ว

แน่เดี๋ยวมาเตอร์ไพรส์อยู่ช่องเราหรือเปล่า